แต่ว่าเรายังอยู่ที่ใต้นะไปที่จังหวัดยะลา

ทุเรียนมังคุดเงาะเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ
ซึ่งเขาก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะ
ก็คือการจัดงานมหกรรมผลไม้ของดีเมืองยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ในงานนี้ไม่ใช่เฉพาะการประชาสัมพัน
การจัดนิทัศกาลเท่านั้น

แข่งขันทานผลไม้กินผลไม้กันซะเลยนะคะ
มีทั้งทุเรียนมีทั้งเงาะค่ะ
ซึ่งในปีนี้มีประชาชนมีส่วนราชการ

ษตรกรพ่อค้าแม่ค้ากว่า สองพัน คนเข้าร่วมงาน
เขาบอกว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะคะ
ซึ่งนายโดลเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดยาลา
เป็นประธานค่ะสำหรับงานนี้นะคะ

ว่าคนที่เข้าร่วมแข่งขันกิน

สำหรับลีลาแต่ละคนนี่เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลย

ซึ่งแต่ละคนเขาบอกว่าไม่ได้มีการแบ่งรุ่นกันนะ

คนที่ไปดูนี่เขาก็ถือว่าเชียร์กันไปด้วย
รุ่นเด็กหน่อยนี่ กินไปเต้นไปเนี่ยเออ
อากาศร้อนตัวจะร้อนและกินทุเรียนก็จะร้อนไปด้วยนะคะ
ก็ถือว่าสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับกองเชียร์นะคะ
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นแล้วพอรู้ว่าใครชนะรับรางวัลข้างเวทีกันทันทีค่ะ
กิจกรรมดังกล่าวก็จัดขึ้นหลักเลยเป็นการประชาสัมพันธ์
แล้วก็ช่วยเหลือกเกษตรกรชาวสวนในการจำหน่ายผลไม้
ทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดยะลาดีขึ้นจากความร่วมมือของทุกๆฝ่ายค่ะ
ปลูกเสร็จแล้วก็ต้องมีช่องทางในการขายนะคะ
สาวไม่กล้าแข่งกินทุเรียนแต่ว่าพอถึงเงาะกินได้
สาวกลัวอ้วนไหม แต่ว่าอยากไหม กลัว
อย่า มันเหมือนเป็นอะไรที่ขัดใจมากนะถ้าพูดถึงทุเรียนนะคะ
อยากกินแต่ก็ต้องอดใจไว้บ้างนะครับ